อีกหนึ่งเหตุการณ์เหล็กเสียบเหมือนกันเลยแต่คนละที่แต่คราวนี้เป็นเด็กวัยเก้าขวบค่ะ
น้องเนี่ยปั่นจักรยานเล่นอยู่แล้วปรากฏว่าล้มทีนี้พอล้มแล้วเนี่ยจังหวะไม่ดีจริงจริง
คุณผู้ชมเห็นเหล็กพักเท้าจักรยานใช่ไหมคะเวลาเราจอดแล้วเราก็จะแบบเอาเท้าเกี่ยวให้มันลงมาตั้งจักรยานอะ
เหล็กอันนั้นแหละมันเสียบเข้าไปในขาของน้องวัยเก้าขวบคนนี้ค่ะ
หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาพร้อมอุปกรณ์ตัดถ่างก็ต้องมาช่วยเหลือเด็กชายพงษ์อมรทับทิมวัยเก้าขวบนะคะ
ที่บ้านในตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงหลังได้รับแจ้งมาว่าน้องพงษ์อมรเนี่ยถูกเหล็กเสียบขา
พอไปถึงก็เนี่ยภาพที่เห็นเลยค่ะน้องเนี่ยนั่งจุ้มปุ๊กอยู่กลางลานบ้านโดยมีรถจักรยานล้มทับขา
แล้วน่องขาขวาเนี่ยเห็นชัดเลยว่าถูกเหล็กบันไดพักเท้าของจักรยานเสียบอยู่
ผู้ปกครองพ่อแม่นะนั่งลูบหัวลูบหลังปลอบใจน้องไม่ให้ตกใจร้องไห้
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เครื่องตัดถ่างตัดเหล็กพักเท้าออกอย่างระมัดระวัง ห้า นาทีก็สำเร็จค่ะ
แล้วก็รีบประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกง เบื้องต้นผู้ปกครองเล่าให้ฟังว่า
น้องปั่นจักรยานเล่นอยู่ที่บ้านตามปกติแล้วพอดีเสียหลักล้มค่ะ
จังหวะมันไม่ดีอะค่ะแกนเหล็กพักเท้าเนี่ยมันเสียบเข้าน่องขวาพอดี
น้องก็ลุกไม่ขึ้นแล้วก็รีบตะโกนเรียกให้ผู้ใหญ่มาดู
แล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือเนี่ยแหละค่ะ แต่น้องเข้มแข็งนะไม่ร้องเลย
เออแต่ว่าหน้าตาก็หน้าตาก็เสียขวัญอะ แต่คุณแม่เขาก็พยายามจะปลอบอยู่ใกล้ตลอดเวลา